สมุทรปราการนะคะผู้ชายคนนึงหลอกเด็กอายุสิบสี่ให้ถ่ายภาพเปลือยมา
เพื่อแลกกับเงินหมื่นแปดพันบาทน้องก็ยอมทำตาม
แต่ตกลงว่าเขาไม่ยอมโอนเงินให้ก็เลยจะต้องไปร้องเรียนกันหน่อย
สุดท้ายนะคะทางตำรวจเนี่ยก็สามารถจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้แล้ว
พร้อมทั้งประธานมูลนิธิเพื่อเด็กและสตรีคือนางปวีนาหงษกุลเนี่ย
ก็ได้พาเด็กหญิงคนนี้คือน้องแนนนามสมมุตินะคะ
เป็นนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรประการ
มาพร้อมกับผู้ปกครองเพื่อมาขอบคุณตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ
หลังจากที่ติดตามจับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุนี้ได้
นั่นคือนายนาธีสุดสวาสตร์อายุสามสิบเก้าปี
เรื่องนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังเรื่องราวแล้ว
มันสะท้อนถึงเรื่องของปัญหาสังคมเหมือนกันนะ

ใช่ประเด็นของเด็กประเด็นของผู้ที่เกี่ยวข้อง
ประเด็นทั้งเรื่องของความคิดแล้วก็โลกโซเชียลด้วยเนี่ยนะคะ
คือเรื่องราวสืบเนื่องมาจากวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
เด็กหญิงแนนได้ร้องทุกข์กับมูลนิธิ

แล้วก็ไปโพสต์ข้อความเพื่อหาคนดูแลและคนเลี้ยงดู
อันนี้คือประเด็นหนึ่งที่น่าเห็นใจนะ
ประเด็นในโลกโซเชียลที่เธอยอมไปโพสต์เองหาคนเลี้ยงดูนะฮะ
ทีนี้ก็มีนายนาธีนี่แหละค่ะ
ได้เข้ามาพูดคุยและพร้อมเสนอตัวว่าจะเป็นคนดูแลเธอ
ก็บอกให้เธอถ่ายรูปบัตรนักเรียน

คือให้เห็นทั้งรูปร่างหน้าตาได้พูดคุยเห็นภาพกันด้วย

หลอกเด็กให้เด็กถ่ายโป๊เปลือยให้ดูหน่อย
บอกว่าจะโอนเงินให้หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
น้องก็หลงเชื่อเพราะว่าน้องต้องการเงินมาจ่ายค่าเทอม
น้องก็ทำตามโดยเท่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะสุดท้ายแล้วเห็นภาพอะไรทั้งหมดแล้ว
นายนาธีไม่ยอมโอนเงินให้ตามที่ตกลงกันแถมยังได้พยายามนัดน้องให้ออกมาเจอข้างนอกด้วย
ครูน้องอีกว่าถ้าไม่มาตามนัดเนี่ยนะจะนำภาพลับของน้องไปเผยแพร่ทางโลกออนไลน์
โอ้โหสงสารเด็กจริงคุณผู้ชม ทีนี้ค่ะตำรวจก็มีการสอบสวนน้องนายนาทีนะคะ
เขารับสารภาพว่าได้กระทำจริง โดยทำเป็นครั้งแรก ครับ
ตำรวจไม่ปากใจเชื่อค่ะเพราะว่าพบคลิปวิดีโอโป๊เปื่อยเนี่ยอยู่อีกหลายคลิปเลยในมือถือของนายนาที
แล้วก็แจ้งข้อหาครอบครองสื่อลามกอนาจารย์เด็กเพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศสำหรับตนเองหรือผู้อื่น
แจ้งข้อหาข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใด
โดยทำให้กลัวจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียง
แจ้งไปสองข้อหานักแล้วก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
คือพฤติการการหลอกลวงการหลอกลวงเด็กเขามีวิธีการแบบนี้
คือนายนาธีนะคือแชทไลน์กับเด็กนะฮะ
แล้วก็พูดคุยล่อลวงให้เด็กหญิงคนนี้ถ่ายโป๊เปื่อยให้ เพื่อจะให้แลกกับเงิน ค่ะ
ทีนี้พอเด็กหญิงถ่ายเรียบร้อยแล้วนายนาธีมีภาพมีคลิปโป๊เปื่อยอะไร
มีหลักฐานอยู่ในมือใช่นะครับ
ปรากฏว่ามันไปตรงกับชื่ออีเมลของนายนาธี

น้องเลยมั่นใจบอกว่านายนาธีเป็นคนทั้งล่อลวง
เป็นคนทั้งปล่อยคลิปปล่อยภาพ
นายนาธีก็ยังขู่นะบอกว่าเขาทำแบบนี้กับผู้หญิงหลายคนแล้ว

รับรองหนูจะโดนแบบผู้หญิงหลายคนแบบนี้

หนูเห็นแม่ขายของหาเงินอย่างยากลำบาก

หนูเลยอยากหาเงินมาจ่ายค่าเทอม

แต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องเลวร้าย

เรื่องนี้ทางตำรวจแล้วก็ทางคุณปวีนาเอง

คิดว่าเรื่องแบบนี้มันทำได้ง่าย

ไม่ได้มีคนเปย์ง่ายจ่ายง่ายเสมอไป
พอเห็นความคิดน้องจริงน้องตั้งใจดีอยากช่วยแม่
แต่ควรเปลี่ยนวิธีการไหม ไป ใช่

โดยที่เราไม่ต้องเอาตัวเราเข้าไปเปลืองแบบนี้
ตำรวจบอกมิจฉาชีพที่แอบแฝงอยู่ในโลกออนไลน์มันเยอะนะครับ
สามารถที่จะหลอกลวงคุณได้นะครับ